แล้วก็หิวอยากจะกินผลไม้ที่มันเด็ดดังในช่วงนี้
ช่วงนี้ทุเรียนมันออกเยอะเดี๋ยวเราพาไปทานทุเรียนกันดีกว่านะคะ
เพราะว่ามีร้านค้าร้านหนึ่งพ่อค้าเขาใจเด็ดมากคุณผู้ชม
เป็นร้านค้าทุเรียนในจังหวัดมุกดาหาร
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อทุเรียนไปแล้วรสชาติมันไม่อร่อยเอามาปลาคืนเลย ไม่ต้องล้อเล่น ไม่ต้องปลาไม่ต้องปลาคืนคือเอาไปเปลี่ยน ต้องปลาเลยเหรอคะ ไม่อร่อย
คืนได้นะคะส่วนอีกหนึ่งร้านค่ะในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ให้นักท่องเที่ยวนะคะไปเที่ยวชมทุเรียนแล้วก็ชิมแล้วก็แชะภาพกันได้แบบนี้แหละ
รับประทานกันแบบสดแล้วก็รสชาติจะอร่อยมากด้วย
เป็นดินภูเขาไฟตั้งแต่ยุคดึกดำบันน่าจะมีไดโนเสาร์นะ

ไม่เกี่ยวคุณ แต่แถบนั้นดินเขาจะเป็นดิน
แดงใช่แล้วก็ไม่มีสารเคมีนะคะที่สำคัญ
ส่วนผลผลิตดีกว่าทุกปีเพราะว่าโดยเฉพาะทุเรียนมันลูกใหญ่มาก
ก็คือเป็นที่ต้องการของประเทศจีนก็สั่งซื้อกันมาแบบเยอะแยะมากมาย
จนทางอำเภอเองเนี่ยเขาต้องขอเลยเกษตรกรแบ่งให้คนไทยได้ชิมกันบ้างเถอะ
แล้วก็ในช่วงของการจัดงานของดีอำเภอน้ำยืนนะคะก็จะจัดระหว่างวันที่เก้าไปจนถึงสิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะคะ
หน้าที่ว่าการอำเภอนั่นเอง